ใครอยากมีช่องทางในการทำมาหากิน

เวียนหัวหมดแล้วนะ
คุณผู้ชมรู้จักคำว่าทรัพย์ในดินสินใน

มันเป็นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติใช่ไหมล่ะ
เรื่องของปลาไหมปูก็ได้
สัตว์น้ำอะไรก็ได้จับมาก็ไปขายได้เงินได้ทอง
มี หลายความ หมายแต่ที่ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของทรัพย์ในดินสินในน้ำเนี่ยมันเป็นทรัพย์ในดินสินในน้ำจริงๆที่มันสามารถเป็นอาชีพเป็นรายได้นะคะ อย่างนั้นค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วอยากรู้ใช่ไหมว่าอาชีพที่ดิฉันบอกนั้นมันน่าสนใจขนาดไหน

สวัสดีครับคุณผู้ชมอากาศร้อนแบบนี้อยากชวนมาร่อนทองกันครับ
ถานที่ที่ร่อนทองอยู่นี้นี่นะครับคือบ้านภูเขาทองอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาส
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนตำบลภูเขาทองค่ะ
รู้แล้วบอกต่อต่อต่อต่อต่อ
บ้านภูเขาทองตั้งห่างออกจากตัวเมืองนราธิวาสหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล
อำเภอสุขิรินเป็นนามพระตำหนักที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ได้พระราชทานเมื่อครั้งเสด็จประทับแรมในพื้นที่นี้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้
มีความหมายว่าพันไม้อันเขียวชะอุ่มที่เต็มไปด้วยภูเขาป่าไม้และพืชพันไม้นานาชนิดครับ
มาถึงบ้านภูเขาทองเราได้ฟังว่าคนร่อนทองส่วนใหญ่เป็นคนมาจากภาคอีสาน
มาตั้งรกรากกันตั้งแต่ปี สองพัน
สำราญมาอยู่ที่นี่เป็นรุ่นแรกของที่นี่ค่ะ สี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะ
เหตุที่มากันมาจากแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏ
พระบรมราชชนนานีพันปีหลวง
อยากช่วยเหลือชาวบ้านที่ไม่มีที่ดินทำกินได้มีที่ทำกิน
จากคนที่ราบดินแดนอีสานมาเป็นคนที่ราบสูงบนเขา
แต่ความเป็นอีสานไม่เคยทิ้งนี่ไงล่ะครับบ้างไฟ
แหม สมกับมาตรฐานอสนอหรือย่อมาจากอีสานนั่นเองล่ะครับพี่
ตรงนี้จะเป็นต้นน้ำสายบุรีค่ะ
เพราะว่าด้านบนของเรานู้นจะเป็นชายแดนมาเลแล้วก็เราจะมีเหมืองแร่ทองคำอยู่ข้างบนนะคะ
แล้วทองมันก็จะไหลลงมาตามแม่น้ำสายบุรีเราอะค่ะ

พี่สำรานเล่าว่าทองที่ได้มาจากเหมืองแร่ทองเก่าที่อยู่บนเขา
ปัจจุบันเหมืองปิดไปแล้ว
แต่ยังมีเศษทองไหลลงมาตามสายน้ำไหลลงมาข้างล่าง
ที่ชาวบ้านมาร่อนทองกัน
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาชมการร่อนทองตามวิถีชาวบ้านชนบทของเราอะค่ะ
อย่างที่บอกครับเศษทองจากเหมือง

จึงมีชาวบ้านมาร่อนทองตลอดลำน้ำที่เห็นนี่แหละครับ

บางครั้งก็ร่อนวันนี้ตอนเย็นเอาไปขาย

บางทีก็สองวันเราไปขายได้พันกว่าบาท

วิถีของชาวบ้านค่ะร่อนทองโดยใช้จอบใช้พลั่ว
เรียงซึ่งทำจากไม้ค่ะร่อนทอง
วิธีการเริ่มต้นเราก็จะมองหาว่า
ตรงไหนที่เหมาะว่าจะมีทองมากหรือน้อยก็เสี่ยงเอาค่ะ
เวลาเราร่อนทรายกับหินมันก็จะออกไป
แล้วจะเหลือรอบสุดท้ายก็คือจะเหลือแร่กับทองคำค่ะ
เจอทองแล้วค่ะ
ตอนนี้เหมือนจะมีคนเจอทองแล้วล่ะครับ
ไหนดูใกล้หน่อยสิ
เห็นลีลาการร่อนแล้วเหมือนจะง่าย
แต่เอาจริงไม่ง่ายนะครับคุณผู้ชม
แต่ก็ไม่ยากลองทำสักสิบนาทีก็ร่อนเป็นแล้วล่ะครับ
เมื่อรวบรวมทองมาได้มากพอแล้ว
ชาวบ้านก็จะเอาทองที่ร่อนได้มาขายที่ร้านรับซื้อครับ
ราคาทองวันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่ง กรัม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ
อยากมีประสบการณ์ร่อนทองไม่รู้ร้อนแบบนี้
ต้องมาที่นี่บ้านภูเขาทองอำเภอสุขิริน
จังหวัดนราธิวาสครับ
รู้แล้วบอกต่อ
นี่แหละที่มาของคำว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำ

เดี๋ยวไปฝึกฟรอดร่อนทองก่อน